โขนตัวนางจะคัดเลือกจากผู้มีใบหน้างามช่วงแขนและขาไม่ยาวนักสะเอวเล็กสะโพกผาย
การรำบทนางจะใช้กล้ามเนื้อด้านหน้าที่เรียกว่าเกลียวหน้าทำให้หัวไหล่รวบเข้ามาเล็กน้อย
การเคลื่อนไหวจึงดูสงบเสงี่ยมงดงามการใช้แขนก็มักใช้แขนข้างเดียวมืออีกข้างที่ไม่ได้ใช้บทจะจีบหลัง
น
การตั้งวงบนของตัวนางจะอยู่ในระดับหางคิ้วส่วนโค้งของลำแขนจะแคบกว่าตัวพระ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน